แหละเอาที่สบายใจแต่อย่างนี้เชื่อผมเถอะเจอกู้เจองูให้เรียกกู้ภัยดีที่สุดอย่างที่นี่
ยาลาเจองูพี่กู้ภัยช่วยด้วยครับ
เอ้าคุณผู้ชมส่องไปว่ามันมืดหน่อยใช่ไหมล่ะ
ที่นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่คือช่วงจังหวะที่เจ้าของบ้านหลังนี้เขาโต๊ะกระจาย
เขาเลยรีบแจ้งไปยังกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถาน
มาช่วยหน่อยมาจับงูให้หน่อยพี่เบา
ต้องเรียกพี่บ่าวเพราะว่าที่นี่ยะลาฮะ อ่าที่นี่คือบ้านเลขที่ สามสิบทับสามหมู่สองตำบลทาน้ำทิพย์อำเภอเบตงยะลา ภาคใต้
คุณตอนแรกดิฉันเห็นหางไอ้ตรงที่จับสีแดงดิฉันคิดว่างู
ใช่เหมือนเหมือน งูยังไม่โผล่คุณชิสาน้องใบตองใจเย็น
ขดซ่อนตัวอยู่ตรงนี้มันมาหลบอยู่หลังลำโพง โผล่มาแล้ว
ไม่ธรรมดาครับใช้เวลาสู้อยู่กับเจ้างู
ตัวนี้สิบห้านาทีนะ ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยนะ
แล้วก็ลากมันออกมายังที่โล่ง
เดี๋ยวมาฟัดกันตรงนี้ดีกว่านะตรงนั้นมันรก

สรุปจับงูตัวนี้ได้นี่คืองูจงอาง
ว้ายบองหลาบองหลา ความ
ยาวประมาณสักสามเมตรครึ่ง

อีกนิดเดียวจะสี่เมตรแล้วนะน้องใบตองคุณชิสา

ไม่ธรรมดานะคาดว่างูตัวนี้มันน่าจะเลื้อยมาจากสวนทุเรียนหน้าบ้าน
แล้วมาซุกซ่อนตัวอยู่ตรงนี้
กะจะรอกินหนู

นี่ไงคิดไม่ดีคิดจะมากินหนู

เออสมน้ำหน้ามันทำไม

เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้

เออเอาสิ

จะย่อทำไมมันเท่าเดิมเลยเนี่ย

เจ้าของบ้านหลังนี้ตกใจคุณ
คือเข้าไปในบ้านเนี่ยเจองูเหลือมยักษ์
มันนอนสงบนิ่งไม่ติงไหว
แล้วมันกินอะไรเข้าไปเอาตามไปดูดีกว่าค่ะ

เพจบ้านดุงเขาได้อัปเดตเรื่องราว
ของคุณวิรัติพลโรมอายุสี่สิบเก้าปี
เจ้าของบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่หกบ้าน

มันก็คือนอนนิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน

นี่แหละจากนั้นก็พยายามจับตัวมันด้วยมือเปล่าก่อนนี่แหละเพราะว่ามันเหลืออยู่ตรงขื่อแล้วก็คือแบบสามารถเอื้อมได้จับได้ง่ายดายไง
แล้วก็ต้องฉุดกระชากลากถูสู้กับมันอยู่พอสมควร
เจ้าหน้าที่เองก็เชี่ยวชาญแหละนะคะแต่ก็ระมัดระวัง
สุดท้ายจับงูเหลือมได้นะคะ

วัดความยาวแล้วสามเมตรกว่านะคุณ

ใช่นะคะวัดขนาดกันไปเอาความยาวยก

วันทะเลโลกอะไรคุณจะมาปล่อยเต่าไม่ได้ตอนนี้

ทมช อืมอะ ธรรมชาติ